มาดูอีกเหตุหนึ่งนะฮะกู้ภัยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ได้มาช่วยจับงูไม่ได้จับตัวเงินตัวทองนะ
แต่มาช่วยหน่อยเอาไอ้รังต่อหัวเสือออกไปหน่อย
เพราะคุณยายท่านหนึ่งโดนต่อยจนได้รับบาดเจ็บนะครับ

ก็ไปถามคุณยายที่รับบาดเจ็บสงสารคุณยายกันนะ
คุณยายแกถูกต่อต่อยที่แขนจนแขนบวมต้องไปโรงพยาบาล
พอกู้ภัยมาคุณยายก็ต้องพาไปชี้จุดที่รังต่อมันอยู่นะครับ
นี่ฮะชาวบ้านตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
แจ้งกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดพิมาย
ให้เข้ามาช่วยเหลือเป็นการด่วนนี่คุณรังต่อขนาดใหญ่
แล้วก็มีตัวต่อตัวเบอร์เริ่มอยู่ในรังนะครับ
กู้ภัยก็ต้องมาช่วยแล้วฮะพบรังต่อหัวเสือ
ขนาดเท่าฝ่ามือเลยสองรังอยู่บริเวณครัวหลังบ้าน
กู้ภัยก็ใช้แก๊สเนี่ยกระป๋องเนี่ยแก๊สกระป๋องเนี่ยนะฮะจุดไฟแล้วก็รมเลยคุณรมเลยนะฮะ ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจึงจะกำจัดรังต่อหัวเสือนี้ได้นะครับด้านของคุณยายทูบลำเรียงเจ้าของบ้าน
คุณยายน่าสงสารมากนะคุณนะ

ก็พบว่ามีต่อมาทำรังอยู่สองรัง
จากนั้นต่อมันก็บินมาต่อยแขนของยายเลยนะ

ทีนี้ก็ต้องมีคนพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลพิมายนะครับ
ตัวต่อมันหวงรังคุณ
มันหวงรังมันบินวนไปเวียนมาแบบนี้
ต่อยคนในครอบครัวและชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน
ก็เลยต้องรีบแจ้งให้กู้ภัยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยอยู่กันไม่ได้แล้วนะฮะ
คุณยายก็บอกยายโดนที่แขนบวมไปหมดเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุคุณ
ถ้าโดนพิษต่อหัวเสือขนาดนี้เนี่ย

ถ้าแพ้พิษหนักเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะฮะ
รังต่อใกล้เลยถูกเอาไปกำจัดทิ้งแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะก็ต้องมีวิธีการในการกำจัดด้วยนะคะ